ค่ะส่วนเรื่องนี้ก็ต้อง เตือนนะคะการทำงานกับเครื่องจักรอะค่ะมัน ครับ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในโรงงานผลิตกระดาษเป็นโรงงานขนาดใหญ่ที่ชนบุรี
มีแรงงานนะคะอายุเพิ่งสิบแปดเองค่ะ
เป็นชาวเมียนมาถูกเครื่องเนี่ยหนีบหัว
แล้วดูดเข้าไปครึ่งตัวเนี่ยติดอยู่ในเครื่อง

นี่เขาปิดเครื่องยังเอาร่างออกมาไม่ได้เลย
พี่บุ๊คคาเครื่องอยู่แบบนี้เลย
โรงงานผลิตกระดาษขนาดใหญ่ที่อำเภอพานทองชนบุรีค่ะ
ตำรวจสพพานทองไปตรวจสอบ
ลักษณะเครื่องนี้เหมือนเป็นเครื่องสำหรับปั๊มกระดาษ ครับ
ร่างของนายทัศน์มัดอายุสิบแปดชาวเมียนมา

คือตอนแรกหนีบศีรษะแล้วดูดเข้าไป
ครึ่งตัวคาอยู่แบบนั้นค่ะ
นี่ปิดเครื่องแล้วก็นำร่างออกมาไม่ได้
เครื่องนี้ใหญ่สูงนะคะเกือบสองเมตร
ก็มีกลไกเครื่องที่มันปิดทับกันสนิทไง

ผู้เชี่ยวชาญเอาเครื่องมือมาถอดน็อตของเครื่องจักร

กว่าจะนำร่างของผู้เสียชีวิตออกมาได้
เจ้าหน้าที่ทดลองให้ดูการทำงานของเครื่องนี้

คือคนทำงานนี่ค่ะต้องนำกระดาษไปใส่ไว้ตรงกลาง

ครับแล้วมันเร็วอะค่ะแล้วเครื่องก็จะปิดทับ
เดี๋ยวดูช่วงที่เขาสาธิตการใช้เครื่องนี้นะคะ
นี่ค่ะเครื่องจักรทำงานในลักษณะแบบนี้

สองคนคุยกันแล้วแบบโอ้โหเครื่องนี้น่ากลัวนะคุณ

จริงมันควรจะมีเซ็นเซอร์ใช่ไหมฮะ
เวลามีวัสดุอะไรใหญ่ไปขวาง

แล้วเขาก็ไปด้านนอกเพื่อเอากระดาษ
ผู้เสียชีวิตอาจจะผิดพลาด
คือตอนที่เอามือหย่อนกระดาษเข้าไป ครับ

แล้วศีรษะทิ้มลงไปแบบนี้คาดว่านะคะ
แล้วพอนี่มันหนีบเลยไง
หนีบแล้วดูดเข้าไปอะค่ะ ฝนมันตกก็เลยยืนโทรศัพท์เล่นอยู่ ได้ยินแต่
กู้ภัยบอกว่าตอนมาตรวจสอบเครื่องจักรคือหนีบตั้งแต่ศีรษะมาจนถึงครึ่งตัวค่ะครับ
เสียชีวิตไปแล้วแต่ด้วยกลไกของเครื่องนี้ไม่สามารถใช้เครื่องตัดถ่างนำร่างของผู้เสียชีวิตออกมาจากเครื่องได้

เรื่องมาตรฐานความปลอดภัยเนอะคนที่ ทำงานกับเครื่องจักรกลลักษณะแบบนี้ค่ะ ใช่ฮะ ครับ